มาดูเรื่องเตือนกันก่อนเลยนะคะสำหรับใครที่คิดอยากจะซื้อรถมือสอง อ่า
ให้เจ้าของรถเนี่ยที่เขาครอบครองรถอยู่เนี่ยตรวจสอบให้ดีก่อนนะคะก่อนที่จะขาย
เพราะว่ามีกรณีเป็นนุ่มเมืองกาลค่ะ
คิดจะมาซื้อรถมือสองจากเจ้าของเดิมที่อยู่ที่ปฐุมก็ติดต่อซื้อขายกันแล้ว
มาจากกาญจนบุรีค่ะมาที่ปฐุมปรากฏว่ามารับรถขับจะกลับเมืองกาล
ไปได้สักประมาณไม่ถึงชั่วโมงสุดท้ายรถเกิดเหตุเพลิงไหม้แบบนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันสกัดเพลิงเอาน้ำมาฉีดเพลิงค่ะ
แต่เคราะห์ดีมากรถเนี่ยมันเสียหายแต่คนไม่เป็นอะไร
รถซ่อมได้คนถ้าเป็นอะไรมาแล้วซ่อมไม่ได้ไง
นี่เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องช่วยกัน
ระดมฉีดน้ำดับเพลิงที่กำลังลุกไหม้ รถยนต์ทะเบียนกไก่จอจาน
หลังจากที่เจ้าของรถเข้าไปเอารถมาแล้ว
ไปเอารถมาจากปฐุมธานีที่เขาซื้อมาเนี่ยนะคะ
วิ่งมาบนถนนจู่ก็เกิดเพลิงลุกไหม้
เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาไม่นานค่ะสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้นะคะ
ตรวจสอบสภาพรถพบว่าตัวรถแล้วก็ชิ้นส่วนอุปกรณ์ภายในเนี่ย
นี่ค่ะไฟไหม้เสียหายหมดแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นบนถนนหมายเลขสามสี่ห้าขาออกเชิงสะพาน
ข้ามคลองพระอุดมตำบลคลองข่อยอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
รถคันนี้คนที่ขับมาเนี่ยนะคะชื่อว่าคุณชยุทธพงศ์พรมเกษายุสามสิบสองปี
เป็นเจ้าของรถคุณชยุทธพงศ์เล่าบอกว่าเพิ่งจะซื้อรถคันนี้มา
ในราคา สองหมื่นสองพัน บาทจากเจ้าของเดิมในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี
หลังจากนั้นก็ขับกลับบ้านที่จังหวัดกาญจนบุรีผ่านไปไม่ถึงชั่วโมงค่ะ
ระหว่างทางขณะที่ขับอยู่นะคะ เกิดมีควันออกมาจากบริเวณคอนโซลหน้ารถตรงพวงมาลัย
ตนเองเห็นท่าไม่ดีแล้วก็เลยนำรถเอามาจอดข้างทาง
วิ่งหนีตายออกมาจากรถค่ะส่วนสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้นะคะ
เจ้าของรถบอกว่าก็ยังไม่ทราบสาเหตุหรอกนะว่าเกิดจากอะไรเพราะรถคันนี้ก็เพิ่งซื้อมา
เพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่บอกไปอะค่ะถ้าเกิดว่าต้องการที่จะซื้อรถมือสอง
ให้เจ้าของรถเนี่ย ตรวจสอบก่อนนะตรวจสอบสภาพรถก่อน
เอาให้ชัวร์ก่อนที่จะขับมาก็ไกลเหมือนกันนะจากปฐุมธานีกับกาญจนบุรี
ค่ะแล้วเจ้าของรถเองก็รับผิดชอบหน่อยถ้าเราอยากขายเราก็ต้องตรวจสอบสภาพให้ดีก่อน